แต่ว่าสิ่งที่เราต้องเตือนกันเทศกาลแห่งความสุขจะกลายเป็นเทศกาลที่ไม่มีความสุขเพราะว่าเกิดเหตุไฟไหม้หลายพื้นที่ทีเดียวครับ
ไปเริ่มดูกันที่บุรีรำกันก่อนครับ
นายน้อยเอ็มโอดเจ้าของบ้านในตำบลเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่บุรีรัมย์

คือเขาไม่อยู่บ้านนะแต่ว่าเพื่อนบ้านโทรไปบอกว่าไฟไหม้บ้าน
ขณะที่นายน้อยเนี่ยพาครอบครัวไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งครับ
เทศกาลปีใหม่เมื่อกลับถึงบ้าน
ก็พบว่าตอนนี้บ้านถูกไฟไหม้เกือบหมดแล้ว
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็กำลังช่วยกัน

แต่ว่าที่เกิดเหตุนั้นเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วทีเดียวครับ

ทรัพย์สินทุกอย่างเงินสด

หายไปกับบ้านในพริบตาครับ
ที่จังหวัดสุรินทร์ก็มีเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งไปที่บ้านของนายสมบูรณ์รัตนาธิวัฒน์
ที่บ้านนารุ่งในอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ฟางอัดก้อนที่กองไว้ข้างบ้านสามร้อยก้อนนะคะ
พอไปถึงนี่โอ้โหอย่างที่เห็นควันขโมงเลยค่ะ
ลมก็แรงด้วยยิ่งโหมไฟให้ลุกหนักขึ้น

สุดท้ายควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะไม่ลามไปไหม้บ้าน
พอเพลิงสงบแล้วเนี่ยตรวจสอบก็พบรถไถนาแบบเดินตามคอกวัวและรถอีแต๊กเสียหายบางส่วน
ค่าเสียหายอยู่ที่ประมาณสองหมื่นบาทค่ะ
ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากเด็กซุกซนเล่นไฟหรือว่าสาเหตุอื่น
ขณะที่เย็นเมื่อวานนี้นะฮะวันที่หนึ่งมกราคม
ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านจำหน่ายแก๊สหุงต้มแล้วก็อาหารกุ้ง
ในตำบลบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เจ้าหน้าที่ต้องระดมรถดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียงกว่าสิบคันเข้าไปสกัดเพลิงให้สงบลง
โดยนางทัศนีเจริญช่างแม่ของเจ้าของร้านเล่าให้ฟังแบบนี้
เห็นไฟลุกไหม้ใกล้กับคอมเพสเซอร์แอร์ครับที่บริเวณเก็บของระหว่างตัวบ้านกับร้านค้า
น่าจะเกิดจากการที่ไฟฟ้ามันช็อตนะครับซึ่งวันที่เกิดเหตุร้านก็ปิด
ลูกสาวก็พาครอบครัวไปเที่ยวเทศกาลปีใหม่ในกรุงเทพ
ตำรวจสภบ้านโพจะเร่งหาสาเหตุเพลิงไหม้ต่อไป
แล้วก็ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้นะครับ
ทั้งหมดทั้งยางแผ่น สิบห้า ตันและโรงงานทั้งหลังรวมความเสียหายก็ประมาณ ห้า ล้านบาทครับ